วันนี้เนี่ยญาติของหมอปอ
ทำพิธีชาปนกิจศพหมอปอแล้วนะคะ
ที่ถูกว่าที่เจ้าบ่าวฆ่าก่อนวันแต่งงาน

ทางครอบครัวของหมอปอเนี่ยทางคุณพ่อก็บอกว่า
ขออโหสิกรรมกันไป ทางคุณแม่ของหมอปอก็บอกว่าอยากจะให้ผู้ต้องหาเนี่ย ครับ
รับโทษสูงสุดประหารชีวิตไปเลย
ส่วนครอบครัวของผู้ต้องหาก็คือในเก่งที่เป็นว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวไม่มีใครมาเลยนะคะ
แล้วก็ไม่มีใครส่งพวงหลีดอะไรมาเลยนะคะ
แต่ตามรายงานข่าวบอกว่าทางครอบครัวของในเก่งที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
เขาก็ไม่ค่อยมีเงินมีทองใช่

ใช่ค่ะก็เลยไม่มีเงินมาร่วมงานศพ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณแม่ของหมอปอค่ะ
อยากถามเขาสักคำว่าลูกแม่ไปทำอะไรให้เขาถึงได้ฆ่าลูกแม่ อืม เครียดแค้นสำไหนทำไมไม่บอกพ่อแม่สักคำทำไมต้องฆ่าต้องเอาถึงเอาชีวิตน้อง อืมอยากจะให้ศาลลงโทษอย่างไร
นี่ค่ะก็คือเสียงของคุณแม่หมอปอนะคะ
คุณแม่นนทิยาครัวจตุรัส
ก็ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาในวันชาปนกิจศพลูกสาว
ที่จังหวัดชุมพรช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองก็มีญาติ
มีเพื่อนร่วมงานมีชาวบ้านไปร่วมพิธี
ให้กำลังใจครอบครัวของหมอปอกันเยอะมากนะคะ
ภายในงานเนี่ยญาติได้เอาป้ายสีชมพู
ซึ่งป้ายนี้คุณผู้ชมคะเป็นป้ายที่เตรียมไว้ใช้ในงานแต่งงาน
ธันวาคมตอนแรกจะจัดงานแต่งงาน ครับ
แต่ป้ายนี้แทนที่จะเอาไปไว้ในงานแต่งต้องเอามาไว้ที่งานศพอะค่ะ
ก็เลยเป็นเนี่ยทางครอบครัวก็เลยให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตา
ใครถามก็ร้องไห้ตลอดเวลา
นี่นะคะคนที่ไปร่วมในงานศพก็สลดใจค่ะ

ป้ายแทนที่จะเป็นป้ายงานแต่งงานกลับกลายเป็นป้ายในวันชาปนกิจศพแทน
นายวินัยปานชาติเป็นพ่อของในเก่งรณชัย
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้จะไปเยี่ยมลูกที่เรือนจำชุมพรยังไปไม่ได้เลย
ไม่มีเงินไม่มีเงินจะเหมารถไป
ก็ไม่สามารถมาร่วมงานศพได้
เพราะว่าเขาต้องเหมารถจากบุรีรำไปชุมพรที่ไปเรือนจำนะคะ

เลยต้องรอผ่านช่วงปีใหม่ไปก่อนนะคะก็อาจจะเดินทางได้